เป็นรถบัสโดยสารเหมือนกัน ค่ะ
มีถึงสี่สิบกว่าชีวิตเกือบห้าสิบชีวิตอยู่บนนั้นนะโอ้ครับ
ไม่แน่ใจว่าคนขับเนี่ยไม่ชินเส้นทาง
หรือว่าไม่คุ้นกับการขับลงดอยหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ที่ไหนเนี่ยคุณ

เหมือนว่าน่าจะเหยียบเบรกบ่อยเกินไปอะพี่เบิร์ตพี่น้ำแข็ง
ทีนี้ลมหมดเบรกแตก
พุ่งชนบารีเออร์ฮะชนบารีเออร์พุ่งข้ามไปไปตกร่องน้ำ
ด้านข้างแล้วรถมันไปพิงกับกับหินเลยอะ
กับภูเขาเลยอะเหตุเกิดเมื่อวานนี้สาม
อยร้อยศพ เออใช่ฮะ
เนี่ยบริเวณดอยรวกถนนสายตากแม่สอดหลักกิโลเมตรที่หกสิบแปด

ลักษณะเนี่ยเป็นเส้นทางลงเขาลาดชันเลยครับ
รถบัตรโดยสารทะเบียนนครสวรรค์

ไปพิงภูเขาเลยนะฝั่งขาขึ้นดอยรวก
มีแรงงานเมียนมาทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยบาดเจ็บครับติดอยู่ในรถโอ้โหนี่ช่วยยากด้วยก็
ของทับอะคุณผู้ชมฮะบางคนโดนเก้าอี้หนีบขยับตัวไม่ได้หน่วยกู้ภัยทำยังไงล่ะนี่ต้องเอาเครื่องตัดถ่างแล้วก็งัดเอาผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย

เหตุการณ์นี้เนี่ยมีเสียชีวิตถึงสามคนนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บ สี่สิบสี่ คน

คันนี้มากันสี่สิบเจ็ดชีวิต
ทั้งแรงงานชาวเมียนมาแล้วก็มีคนขับด้วย
มาจากชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
คันนี้จะมุ่งหน้าไปทำงานในโรงงานที่หาดใหญ่สงขลา

เป็นบริเวณดอยรวกหรือว่าโค้งร้อยศพที่บอก

คดโค้งเลยนะคุณผู้ชมลาดชันด้วย
คือถ้าคนที่ไปบ่อยจะรู้ว่าอันตราย

อันตรายแล้วถ้าใครไม่ชินเส้นทางไม่ชำนาญเนี่ยไม่ควรไปเลย
คนขับก็เหยียบเบรกต่อเนื่องต่อเนื่องทำให้ลมเบรกหมดนะฮะ
รถก็ไหลเลยทีนี้ไหลมาด้วยความเร็วสูงเลย

ทำให้รถเสียหลักไปชนเบรอฝั่งซ้าย
ลุข้ามฝั่งไปตกในร่องน้ำแบบนี้เลย
หลังเกิดเหตุทูตทางการเมียนมา
ก็ไปเยี่ยมเลยนะไปเยี่ยมคนเจ็บชาวเมียนมา

แล้วเดี๋ยวจะหาทางเยียวยาช่วยเหลือต่อไปครับ
ดอยรวกนี่คุณผู้ชมต้องใช้เกียร์ต่ำนะฮะ ครับ
เกียร์ต่ำเพื่อควบคุมความเร็วของรถ
แล้วอย่าใช้เบรกอย่างที่ดอมบอกไปใช่
เพราะว่าปั๊มปั๊บปั๊มปั๊บปั๊มปั๊บปั๊ม
หมดปั๊มแตกแตกแล้วเหยียบวืดวืดวืด

อุบัติเหตุเพียบแล้วก็มีคำแนะนำมานะคุณผู้ชม
นอกจากอย่างที่พี่เบิร์ตบอกใช้เกียร์ตาม
อย่าเหยียบเบรกบ่อยแล้วก็ควรขับให้ชิดซ้ายไว้
ชิดซ้ายแล้วก็อย่าไปแซงในทางโค้งด้วยนะฮะ